น้องช้างกับน้องหมาคู่นี้ดีกว่านะคะ
คือเรียกได้ว่าขนาดตัวของมันจะต่างกันแค่ไหนก็ตาม
แต่เวลามันเล่นด้วยกันน่ารักตะมุตะมิมากๆค่ะ
นี่เจ้าช้างชื่อยอดทองเจ้าหมาชื่อแรมโบ

ยอดทองกับแรมโบมันเล่นกันอะ

มันเป็นคู่ซี้ต่างสายพันธุ์ต่างขนาด

เออใหญ่กว่าทั้งตัวของหมาอีกค่ะ

เขาก็อยากสะกิดนิดสะกิดหน่อยจะเป็นอะไรไป

เคยสังเกตไหมช้างมันชอบคิดว่าตัวมันตัวเล็ก
แล้วหมามันชอบคิดว่าตัวเองตัวใหญ่
มันก็คงคิดว่าหมาคงคิดว่าเออฉันตัวเท่านี้แน่ ใช่

ก็เลยเล่นกันอย่างสนุกสนาน

เจ้าของช้างและหมาหมานี่นะคะ
ช้างและหมาเนี่ยนะเขาก็ถ่ายคลิปมาโพสต์ในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่า

ใครมาเห็นก็อมยิ้มไปด้วยกันนะคะ
เพราะว่ามันเป็นคลิปความน่ารักของหมากับช้างที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะว่ามันจะมาเล่นกันนะ
ถ้าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นช้างความน่ารักของโชว์ช้างไปเลย

แต่ว่าบ้านนี้นี่เขาอยู่ด้วยกัน มันอยู่ด้วยกันเลย อ๋อมันอยู่ด้วยกัน
แล้วนอกจากคลิปที่เขาอัพเรื่อยแล้วเนี่ยนะคะ
ยังมีไลฟ์สดโชว์ช้างด้วยนะ โชว์ช้างด้วยเหรอ?
ช่วงสิบโมงเช้าและบ่ายสอง
คุณผู้ชมถ้าเป็นแฟนคลับของน้องยอดทองและน้องแรมโบนี่นะ
ไปติดตามดูได้เนาะบางทีเราดูสัตว์ที่มันแบบ ทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็เพลินดี ค่ะ

จะได้เจอทั้ง พี่ยอด ทองและน้องแรมโบ้จ้ะมาเลี้ยงด้วย กัน

บางวันเจ้าของเขาโยนลูกบอลให้หมาไปคาบมา
กลายเป็นว่าช้างวิ่งไปคาบแทนหมา
แล้วถ้าเกิดว่าโยนกล้วยอ้อยให้คือหมาจะเป็นคนไปกิน
ใช่บางวันหมากินกล้วยกินอ้อย

ช้างปั๊บ แบนนะ เออนะ